พาไปที่นี่ครับคุณผู้ชมร้านตัวต่อคาเฟ่

นี่ตัวต่อซี่โครงหมูสเต็กบาร์บีคิว
หิวแล้วเนี่ย

อยู่ที่บ้านเลขที่๕๐
ถนนสนามบินเก่าตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดพิศนุโลก
ผมจะบอกให้ตรงสนามบินเก่าของอร่อยเยอะแยะนะ
ตรงนั้นน่ะบอกเลยว่าร้านอาหารดีทั้งนั้น
คุณผู้ชมนี่คือคาเฟ่น้องใหม่มาแรงแซงโครงนะครับ

คุณผู้ชมติดตามดู

เขาบอกว่าซี่โครงหมูบาร์บีคิวบิ๊กไซต์

ราดด้วยซอสบาร์บีคิวสูตรเฉพาะ
มาแบบชำมีมากมายหลายไซส์นะ

ซี่โครงหมูทอดค่ะเมนูวันหยุด
งั้นก็จัดเลยที่ร้านนี้พิศนุโลก

บอกเลยนะว่านอกเหนือจากนี้ยังมีอีกมากมาย

ชากาแฟอิตาเลียนโซดาราคาเริ่มต้นสี่สิบบาท
แล้วสั่งมาทานพร้อมกับชุดจัดเต็มแบบนี้

โอ้โหเอาไปถามเจ้าของร้านคุณธัญญาต่างพันธุ์
บอกว่านอกจากมีซี่โครงหมูบาร์บีคิวบิ๊กไซต์แล้ว
ยังมีอาหารจานเดียวให้เลือกอีกเยอะ

ไอ้สเต็กเนี่ยเป็นแค่ส่วนหนึ่งนะคะ

ใช่แล้วค่ะของดีของเด็ดที่ร้านนี้ยังมีอีกเยอะ
ผมบอกเลยลองไปทานกันดูเพราะว่าทางร้านนะครับคุณผู้ชมครับ
เขาเนี่ยใจดีถ้าใครสนใจอยากติดต่อจะซื้อเฟรนชาย
ทางร้านก็มีราคาพิเศษให้อีกด้วย
เหรอคุณไปซื้อสิไปเปิดพิษณุโลก ค่อยพูด ไปซื้อ
คุณซื้อแล้วคุณไปเปิดที่พิศนุโลกสิ
เขาก็เปิดอยู่พิศนุโลกอยู่แล้ว
แล้วจะให้ผมไปซื้อเฟรนชายเขาแล้วไปเปิดที่พิศนุโลกแข่งกับเขา

พิศนุโลกมันมีหลายอำเภอหลายจังหวัดหลายจังหวัดหลายอำเภอ
ไปกินร้านนี้ก่อนแล้วคุณจะติดใจร้านนี้นะครับ
เปิดทุกวันไม่มีวันหยุดตั้งแต่สิบโมงเช้าจนถึงสี่ทุ่ม
สั่งล่วงหน้าได้นะสำรองเมนูอาหารได้แบบไม่ต้องรอนาน
หรือจะโทรไปที่เบอร์โทรศัพท์
จัดไปคุณธัญญารอรับสายเสมอ เสมอ

ไปหนึ่งตัวหนึ่ง ก็มันตกไปตัวหนึ่งในเนี่ย คุณพูดเลขท้ายทำไม